ที่ชนบุรีค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะอยู่ก็มีอาการคลุ้มคลั่ง
แล้วก็เอาถังแก๊สไปวางขวางถนนไว้เลย
อันตรายมากนะเพราะถ้าชนขึ้นมาแล้วระเบิดขึ้นมานี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ตำรวจก็รีบไปตามควบคุมตัวเลย
ผู้ชายคนนี้ยังอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งค่ะแต่ก็ยอมสารภาพกับตำรวจบอกว่า
เสพไอซ์มาเลยเกิดอาการแบบนี้แล้วที่เอาถังแก๊สมาวาง
เพราะว่าพยายามขอให้คนพากลับบ้านแต่ไม่มีใครช่วยเหลือเลยก็เลยโกรธ
ตำรวจเขาได้รับแจ้งมานะคะว่ามีคนคลุ้มคลั่งยกถังแก๊ส
วางขวางถนนหน้าร้านรุ่งเรืองแก๊สบนถนนเศรษฐกิจสายบ้านบึงชนบุรี
ก็รีบไปตรวจสอบ ไปเจอผู้ชายคนนึงค่ะ
อาการนี่คลุ้มคลั่งเลยก็ช่วยกันล้อมจับตัวเอาไว้
รู้ชื่อก็คือนายสัญญานาธันดรวัยสี่สิบสองปีเป็นชาวสกลนคร
ก็นำตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรีนะคะ
นายสัญญาบอกว่าตัวเขาอยากจะกลับบ้านที่สกลนคร
แต่ไม่มีรถคันไหนจอดรับให้เขาขึ้นไปด้วยเลย
ก็เลยเข้าไปยกถังแก๊สจากร้านขายแก๊สมาวางขวางถนน
ตั้งใจว่าต้องมีรถจอดสักคันแล้วนะ
จากนั้นก็ตำรวจนำตัวเขาไปตรวจปัสสาวะ
ก็เจอว่าเป็นฉี่ม่วงนะคะมีสารเสพติดในร่างกาย
นายสัญญาสารภาพบอกว่าเสพไอซ์เข้าไป
นอนไม่หลับมาสองวันแล้วแล้วก็อยากกลับบ้านมากด้วย
พยายามเรียกให้คนขับรถช่วยจอดหน่อยจะกลับบ้านด้วย
ขอติดรถไปหน่อยก็ไม่มีใครจอดเลย

ที่ทำงานครับ อยู่ที่ ที่ทำงานอยู่ที่ไหน ที่กรุงศรีแล้วครับ

ขอกลับบ้าน ไม่ไม่อยากอยู่แล้ว
ตำรวจน้ำก็เลยต้องกลับเลยครับ
ตัวไปนะแล้วมีเงินค่ากลับบ้านมาเนี่ย มีเงินกลับบ้านเปล่า มีอยู่ในกระเป๋านะ เอาเก็บไว้ มี สองพันครับ ครับ
อืมทีนี้ทางด้านของในชวน
นายสัญญาเนี่ยมาบอกว่าอยากพบตำรวจ
แต่เขาไม่ว่างไงก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
หลังจากนั้นก็พยายามจะยกถังแก๊สออกไปกลางถนน

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกอตินันนุชชนาธนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร
เมืองชนบุรีก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนได้ตั้งข้อหาเสพยาเสพติด
พร้อมกับได้ฝากเตือนประชาชนนะครับที่ขับรถก็ควรจะล็อกประตูรถทุกครั้ง
เพื่อความปลอดภัยทางนี้หากเจอเหตุด่วนเหตุร้ายก็แจ้งได้ตลอดนะครับ
หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุแล้วก็ไปช่วยกันนะครับ